แฮชแท็กนี้ขึ้น X หรือว่า Twitter อย่าง รวดเร็วเลยนะคะอืม
ชนละนานลาออกกี่โมง แรงอยู่นะ
คืออันดับหนึ่งทันทีเลยคือไม่ใช่ว่าลาออกวันไหนด้วยนะ

บางคนถึงขั้นบอกมูลนิธิกระจกเงาช่วยตามหาคนหายหน่อย
เพราะหลังจากที่มีการประกาศครั้งนั้นไปไม่มีใครเห็นหมอชนละนานเลย
ลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพักเพื่อไทย

ก็ถูกถามตอนนั้นเพราะว่าก้าวไกลเขาประกาศไปแล้วว่าเขาไม่เอาสองลุง

แล้วเพื่อไทยเองตอนนั้นก็เหมือนกับยังไม่ชัดเจนว่าจะทั้งสองลุงหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
แล้วข่าวที่จะไปจับคั่วกับพลังประชารัฐมันมาแรงมาก
คุณหมอชนนั่นก็เลยบอกเอาไว้ว่า ไม่เอาทั้งสองลุงอะพลังประชารัฐก็ไม่เอา
คือถ้าเอาเวทีของเราที่เชียงใหม่เนี่ยคุณหมอชนนั่นพูดชัดเจนว่าจะลาออกถ้าไปจับมือกับลุงป้อม

ผมไม่พูดไม่ได้ครับกาดชัดไม่จับมือกับพลังประชารัฐไม่จับมือไม่มีดีลกับลุงป้อม
ถ้ามีจับมือผมลาออกจากหัวหน้าพรรค
ไม่มีจับมือกับพลังประชารัฐไม่มีจับมือไม่มีดีลกับลุงป้อม
ถ้ามีผมลาออกจากหัวหน้าพัก
มันไม่มีชื่อรวมไทยสร้างชาติหรือลุงตู่ไงพี่พี่อุ๋ย คือ
คือตอนหาเสียงตอนนั้นเหมือนกับว่าเขาก็จะชัดเจนกันเรื่องที่ว่าไม่เอาพระเด็จการ

มีเราไม่มีลุงแต่ทีนี้ตอนนั้นเหมือนกับเพื่อไทยเขาถูกจี้ถามว่า

รวมทั้งพลังประชารัฐหรือลุงป้อมด้วยไหม
เพราะว่าลุงหนึ่งที่แน่นอนเนี่ยคือบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์แน่

ก็เนี่ยพอถูกจี้ถามบนเวทีดีเบตเนี่ย

พลังประชารัฐก็ไม่เอาลุงป้อมก็ไม่เอา
ถ้ามีลุงป้อมเข้าร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยเมื่อไหร่เนี่ย
จะลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพักเพื่อไทย
นี่ไงแล้วยังไงล่ะทีนี้
เมื่อวานพอมีรวมไทยสร้างชาติที่ประกาศเข้าร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยอย่างเป็นทางการ

คนก็เลยติดแฮชแท็กว่าจะลาออกเมื่อไหร่
แต่คนก็ถามมาเหมือนที่คุณรัชพรถามว่า
ตกลงแล้วก็เมื่อวานคือรวมไทยสร้างชาติ
แต่พลังประชารัฐเขาบอกเขาจะยกมือโหวตนายกให้
แต่ยังไม่ได้เข้าร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยอย่างเป็นทางการใช่

แล้วอย่างนี้จะถือว่าคุณหมอชนนั่นต้องลาออกไหม

หลายคนก็เลยแบบแอบมีการงัดคำพูดของคุณหมอ

หรือว่านี่จะเป็นกลวิธีในการหาเสียง
เหมือนที่คอยตอบคำถามเรื่องไล่หนูตีงูเห่า

แต่คุณหมอชนนั่นยังไม่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นให้สัมภาษณ

ยังเลยเห็นบอกว่ายังไม่ได้เข้าพักเพื่อไทยด้วยเหมือนกันนะคะ
เอามีอีกหนึ่งคลิปที่คนเขาแชร์กันเยอะมาก
ผมก็โทรหาทุกวันนะพี่หมอชนน่าน

อีกหนึ่งคลิปที่โซเชียลแชร์กันเยอะมากก็คือ
คุณเต้นนัทธวุฒิสายเกลือ

อันนี้ตอนนั้นเป็นผู้ช่วยหาเสียงของพักเพื่อไทย

ลุงตู่อยู่ไหนนี่เป็นเพลงหาเสียงของพักรวมไทยสร้างชาติใช่ไหม

คุณนัทธวุฒิก็ร้องเหมือนกันแต่แปลงเนื้อเพลงค่ะ
ไม่สงวนลิขสิทธิ์เอาเพลงนี้เลย
ลูกหลานๆอาเต้นไม่สงวนลิขสิทธิ์เอาเพลงนี้แหละ
ไปเผยแพร่ใน TikTok สู้กับมัน

ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่ในวงจรอุบาท

ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหน อยู่ไม่ไกลไม่ไกล อยู่ในวงจรอุบาท

ไม่เชื่อลองดูจะชิบหายตลอดชาติ
คลิปนี้คนแชร์กันเยอะแล้วบอกว่าอ้าวแล้วที่จับมือกันเมื่อวานจะตลอดชาติไหม
เพราะอันนี้ไม่ใช่แค่พลังประชารัฐเหมือนกับคุณหมอชนน่าแล้ว
เพราะนี่คือเวทีหาเสียง คือต้องยอมรับว่าคุณณัฐวุฒิก็ออกตัวไอ้เรื่องของลุงตู่อยู่ เพียงแต่ว่ามันก็จะมีคำถามไงว่าณขณะนี้รวมไทยสร้างชาติ ใช่
หัวหน้าพัก ลาออกจากสมาชิกพักแล้วก็บอกจะวางมือทางการเมือง แต่คนก็
คำถามไปถึงคุณนัทธวุฒิซึ่งคุณนัทธวุฒิก็ยังไม่ได้มีการ
มาแชร์กันคุณอำมารัฐ คุณอำมารัฐแห่งก้าวไกล
โพสต์สั้นขอแรงมูลนิธิกระจกเงาตามหาคนรักที่หายไป
ณัฐวุฒิสายเกลือ สิบแปด สคหก
ซึ่งวันนี้ก็ไม่มีความเคลื่อนไหวของคุณณัฐวุฒิเช่นกันนะคะ

คุณอดิษรเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์กับคุณสรยุทธ์
บอกว่าตอนนั้นมันมีกระแสข่าวแรงว่า
คุณอดิษรเคยบอกคุณสรยุทธ์ว่า
ถ้าวันไหนพักเพื่อไทยนะไปจับมือตั้งรัฐบาล
แล้วมีลุงทั้งสองลุงเลยนะพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติเนี่ย
ผมจะขอออกไปเป็นสอสออิสระแยกตัวไปไม่อยู่กับสอสอรัฐบาลไม่อยู่กับเพื่อไทย
แล้ววันนั้นมันดันมาถึงซะด้วยพี่อุ๋ย
ก็เมื่อวานรวมไทยสร้างชาติประกาศแล้วไง
ถึงแล้วสสอดีศรคือคนเดียวที่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวในประเด็นนี้ค่ะ

สสอดีศรบอกแบบนี้ค่ะว่ามันเจ็บลึก
แต่มาพิจารณาแล้วว่า สิบเจ็ด ปีแล้วกว่าจะได้สสมาทำหน้าที่ ว่า
คือถูกแบนไปอะไรไปเนี่ยคุณอดิษรไม่ได้เป็นสสมาสิบเจ็ดปี วันนี้ได้กลับมาเป็นสส สิบเจ็ดปี
กว่าจะได้สอสอคือตำแหน่งสอสอมาจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดอยู่แบบนี้
เพราะสภาพการเมืองมันบังคับให้ต้องทำและต้องการเสียงโหวตนายก
ขอระบายความในใจที่มันเจ็บลึกเป็นบทกรอนบทนี้ก็แล้วกัน
ผมเขียนเมื่อกี้นะครับเตือนตนตลอดเวลา ที่ผ่านมาเห็นอย่างไร
เจ็บเนื้อลึกในใน และเจ็บใจไม่อยากทำครับ
โลกนี้ไม่มีใครได้อะไรทั้งหมด เพื่อให้ชาติบ้านเมืองเดินทางต่อไปได้
ผมคิดว่าก็จะเป็นนิมิตหมายที่ดีนะฮะผมเจ็บใจไงที่ที่พูดไป
เจ็บลึกในในถ้าเจ็บใจไม่อยากทำนะครับ
ในนี้ก็ทำเป็นสสนี่รอมาตั้งสิบเจ็ดปีนะ
แล้วที่ผ่านมา สองสาม อาทิตย์นี่ก็ทำหน้าที่ได้ดีนะ
ก็เป็นสสนี่แหละครับ คือเป็นสสฝ่ายค้านไม่รู้เขาจะรับเรารับผมหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นก็เมื่อเพื่อไทยมีลุงเข้ามาจริงคุณอดิศรบอกว่า
ก็คงเป็นสสพักเพื่อไทยต่อไปนั่นแหละคงไม่เป็นไปเป็นสสอิสระอะไรยังไงหรอก
เจ็บอยู่ลึกเหมือนกันที่ต้องตัดสินใจแบบนี้
แต่ก็รอจะเป็นสอสอมาสิบเจ็ดปีแล้ว
และมันต้องทำเพราะสภาพบ้านเมืองมันบังคับให้ต้องทำ อะ